พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
ที่สารพ่อปู่สารนี้เนี่ยคนในพื้นที่เคารพ
ก็จะไปบนบานสารกล่าวก็จะไปแก้บนกันบ่อย
แต่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าช่วยหน่อยเถอะช่วยแก้ไขปัญหาให้หน่อยเถอะ
หน้าศาลเนี่ยนะคะมีสารพระภูมิเก่าเป็นร้อยหลังเลย
ยาวอยู่ริมถนนสักประมาณสามสิบเมตรยาวแบบนั้นเลย

หนึ่งช่วงเวลากลางคืนเวลาขับรถผ่านหรือว่าขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
มันน่ากลัวเพราะเป็นสารเก่าอย่างนี้คุณภาคภูมิมี
พระพุทธรูปเก่าแบบไม่มีเสียนอยู่ริมถนนเต็มไปหมดเลยค่ะ
พอน่ากลัวปุ๊บก็ต้องขี่รถเร็วขึ้น
พอขี่รถเร็วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยนี่คือปัญหาแรก
ปัญหาที่สองก็คือชาวบ้านพอไปบนอยากจะเข้าไปกราบไหว้มัน
เข้ายากอะข้างหน้าศาลพ่อปู่เนี่ย
แบบมีสารเก่าอยู่ริมเต็มถนนไปหมด
แล้วพอคนเขาไปแก้บนจะไปรำแก้บน
ไม่มีพื้นที่ให้รำแก้บนไปรำแก้บนกันบนถนน

ตอนแรกชาวบ้านบอกว่าก็อยากจะดำเนินการเอง
แต่ก็กลัวอาถรรพ์สารพระภูมิเก่าก็ไม่กล้า
ตัดสินใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ห้าธันวาคม

แต่สุดท้ายผู้ว่าราชการจังหวัดชายนาฏบอกว่า
ไม่เป็นไรผมจัดการให้ก็เลยดำเนินการให้นะคะ
ก็นำรถเนี่ยค่ะมาขุดหลุมเนี่ยค่ะแล้วก็โกยเอาสารพระภูมิเก่าเก่าเนี่ย

นี่คือที่บริเวณสารเจ้าพ่อพระขันชัยศรีนะคะ

อยู่ริมถนนทางเข้าหมู่บ้านของหมู่เก้า

ก็ถูกเก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อย

เขาก็ประสานในอำเภอก็ให้ดำเนินการ
พระภูมิเก่าที่อยู่ริมถนนเป็นร้อยหลังนะคะ
อย่างที่บอกมีรูปปั้นมีพระพุทธรูป
ชาวบ้านบอกน่ากลัวบางทีเป็นพระพุทธรูปไม่
มีเสียนบ้างอะไรบ้างแบบนี้ค่ะก็เลยเอาออกให้นะคะ
อย่างที่บอกปัญหาก็สองสามเรื่องแหละเวลาจะเข้าไปกราบไหว้สารพ่อปู่เข้าไม่ถึง
เข้าไปไม่ได้เพราะริมทางมีแบบเนี้ย อันนี้คือของเก่า
ใช่ค่ะจะดำเนินการเองก็กลัวอาถรรพ์ชาวบ้านก็ไม่กล้า
ผู้ใหญ่บ้านก็คือนางพันการสาเลอร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลนางลือบอกว่า
คือจริงแล้วเนี่ยจะมีจิตอาสาเขาช่วยกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชายนาฏมีคำสั่งด่วนมาเลยเดี๋ยวจัดการเอง
ก็มีทั้งเครื่องจักรเครื่องมือชาวบ้านทหารตำรวจมาช่วยกัน
ก็มีการทำพิธีจุดทูปบอกกล่าวกันก่อนนะคะเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะคะ
แล้วก็วันนี้ก็เริ่มดำเนินการมีรถแบ็คโฮลมาขุดหลุมลึกสัก สามสี่ เมตร
แล้วก็กลบเอาไว้นำดินกลบเอาไว้ติดป้ายเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ห้ามนำสารพระภูมิเก่ามาทิ้งบริเวณนี้นะคะ
คือมันเป็นปัญหาหนึ่งในสังคมไทยอยู่เหมือนกันนะคุณเขียนมาสอน
ไม่ได้มีที่เดียวนะคะดิฉันนั่งรถผ่านก็เห็นเยอะเหมือนกันนะ
คือสารพระภูมิหรือว่าสารเจ้าที่เนี่ยที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยนี่เรามีเปรียบเทียบภาพเก่ากับภาพใหม่ให้ดูนะ
ภาพเก่าคือฝั่งขวามือนะคะภาพใหม่ที่เรียบร้อยแล้วก็คือฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะใช้ดินฝังกลบเอาไปเรียบร้อย
ตุ๊กตาที่อยู่ประจำศาลที่เราซื้อมาตั้งเพื่อกราบไหว้บูชาอะไรก็แล้วแต่
ปู่ย่าตายายเศรษฐีช้างม้าวัวควายเนี่ยบางทีหักหรือสารเก่าที่บ้านพัง
เราก็ต้องเปลี่ยนสารใหม่ตามความเชื่อแต่ของเก่าไม่รู้จะเอาไปที่ไหน
ก็เนี่ยพอเห็นเริ่มทิ้งสักหนึ่งหลังก็มาทิ้งกันเพิ่มมาทิ้งกันเพิ่มเรื่อย
เริ่มจากหนึ่งไปสองไปสามไปเป็นร้อยเนี่ยค่ะ
เขาทิ้งกันตรงนี้เหรอเราก็เอาไปทิ้งตรงนี้บ้าง

ชาวบ้านก็เลยบอกว่าตอนนี้ดีใจมากที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้แก้ไขปัญหาให้
ตอนนี้ก็เข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแก้บนกัน
ไม่ต้องไปรำแก้บนกันบนถนนแล้วนะคะมีพื้นที่ให้แก้บนกันแล้วค่ะ